เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูยุทธวิธีในการหนีซ่อนสู้ค่ะ
ซึ่งเป็นหลักสูตรวิธีในการหนีเอาตัวรอดหากตกอยู่ในสถานการณ์ในการกราดยิง
หรือว่าสถานการณ์ที่มีความคับขันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการในการที่จะเอาตัวรอดหากต้องมีการเผชิญเหตุเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาเราจะมีการถอดบทเรียนหลายต่อหลายครั้ง
แต่ก็ยังคงเกิดเหตุการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
จึงต้องมีคู่มือนี้ออกมาเพื่อให้เอาตัวรอดได้

นับเป็นบทเรียนที่ต้องถอดอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
คุ้มคลั่งบุกยิงผู้บริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
ล่าสุดเกิดเหตุกับเด็กชายวัย สิบสี่ ปีควงปืนแบงกันขนาด เก้า มม บุกยิงคนในห้างสยามพารากอน
มีคนตายไปสองบาดเจ็บไปตามๆกันเขย่าขวัญคนกรุงกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
คำถามการเอาตัวรอดจากเหตุวิกฤตถูกตั้งขึ้นมาอย่างกว้างขวาง
ด้วยเพราะไม่มีอะไรยืนยันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่ดำเนินชีวิตประจำวัน
อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างสยามพลากร
นับเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตอกย้ำคนไทยต้องไม่กาดตก
และอย่าประมาทกับเหตุการณ์ที่ไม่อาจคาดฝัน
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดทำคู่มือหนีซ่อนสู้

แนะนำประชาชนในการเอาชีวิตรอด
ตามทฤษฎีข้อที่หนึ่งหนี
เมื่อสามารถหาเส้นทางหลบหนีที่พาไปยังพื้นที่ปลอดภัยได้
เวลาไปสถานที่ต่างต้องจดจำทางเข้าออก
และทางออกฉุกเฉินให้เป็นนิสัย
เมื่อเกิดเหตุการณ์ต้องตั้งสติให้ดี
และมองหาเส้นทางในการหลบหนี

ช่วยเหลือคนอื่นเท่าที่สามารถช่วยได้

เมื่อไม่สามารถหลบหนีออกจากพื้นที่ได้
ให้หาสถานที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนตัว
ล็อกประตูและหาสิ่งของมาใช้กีดขวางคนร้าย

ซ่อนให้พ้นสายตาโดยหลบหลังสิ่งของขนาดใหญ่และแข็งแรง
เช่นโต๊ะกำแพงเป็นต้น
ปิดไฟในห้องและปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ
อยู่ให้เงียบที่สุดไม่พูดคุยหรือใช้เสียง
สู้เป็นทางเลือกสุดท้ายที่ไม่สามารถหนีหรือซ่อนตัวจากคนร้ายได้
และคนร้ายกำลังจะเข้ามาถึงตัว
คือการสู้เพื่อให้มีโอกาสรอด
ร่วมกันสู้สุดกำลังเพื่อให้มีโอกาสรอด
ใช้การซุ่มโจมตีโดยไม่ให้คนร้ายรู้ตัว

สิ่งของทุกอย่างที่หามาได้เป็นอาวุธ
ใช้ทุกวิธีการที่นึกได้ในการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด
โดยเมื่อมั่นใจว่าตัวเองปลอดภัยแล้ว

ให้รีบเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบริเวณนั้น

แสดงให้เห็นว่าคุณไม่มีอาวุธ
เพียงเท่านี้ก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อและรอดชีวิต

แต่สิ่งที่คนในสังคมปรารถนานั่นคือ
มาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
และการออกกฎหมายในการควบคุมอาวุธปืน

ที่อาจนำมาประดิษฐ์ดัดแปลงเป็นอาวุธ
แล้วใช้ในการก่อเหตุร้ายเหมือนในปัจจุบัน
จงตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท
เพราะอันตรายและความตายเกิดขึ้นได้รอบตัว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน